ที่ประกาศว่าจะมีการละสังขารวันนี้วันนู้นวันนั้น

มีลูกคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้ไม่ได้ฮะ
วอนขอหมอปลาช่วยมาช่วยแม่หน่อย
เพราะว่าเจอคำสอนแปลกแบบนี้หมอปลาบุกมาช่วยครับ
นี่คือคุณนัชพรเสียงนะฮะเสียงของคุณแม่นัชพร
แม่ของพี่สันติที่เสื้อแดงๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะพี่สันติวอนขอให้หมอ
ปลามาช่วยที เพราะแม่เจอคำสอนประหลาดประหลาดล้างสมองไปแล้ว สามสิบ ตุลาจะมี
การละสังขารแม่ซื้อโลงโลงศพรอที่สำ

เรื่องนี้หมอปลาได้รับการร้องขอก็เลยมา
แต่ระหว่างที่หมอปลามาแล้วแม่เห็นว่าลูกชาย
พาหมอปลามาแม่ด่าลูกชายเลย
แม่ด่าลูกชายเจ้าคือคนทรยศ

ทรยศต่อคนที่มีพระคุณทรยศต่อแม่

เหมือนคุณ คุณแม่ เป็น เทพเหมือนคุณ แม่เป็นเทพฮะ เป็นเทพเห รอ อ่าอ่า
แล้วเอาล่ะภาพนี้อาจจะไม่เห็นแต่ผมอธิบายต่อ
เมื่อหมอปลาเข้าไปอยู่ภายในบ้านหมอปลาโดนบ่นใหญ่เลยฮะ
แล้วเวลาไปถึงเนี่ยคุณแม่นั่งบนโต๊ะ
หมอปลาสั่งหมอปลาให้นั่งที่พื้น

หมอปลาแค่มือปราบสัมภเวษี
แต่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่สัมภเวษีแต่เป็นเทพชั้นสูง
หมอปลามองหน้าได้ยักคิ้วให้เออกูไม่ไหว้

จากนั้นก็เป็นการเจรจากัน
และท้ายที่สุดระหว่างที่ลูกสาวมาคุยกับผู้สื่อข่าวข้างหน้า
หมอปลาเรียกเจ้าหน้าที่ไปเพื่อที่จะอุ้มแม่
อุ้มแม่ออกมาแต่ลูกสาวเห็นแล้วตกใจ
รีบวิ่งกลับเข้าไปช่วยแม่มีบรรยากาศวินาทีนั้น

กิด
เป็นไฟฟ้า

คุณสันติพาทั้งแม่แล้วก็น้องสาวไปที่บ้านของหมอปลาที่เมืองเพชร
จังหวัดเพชรชบุรีพอพาไปถึงบ้านแล้วก่อนถึงบ้านเนี่ย
พระมหาภัยวันพระดังท่านมารออยู่แล้ว
หมอปลานิมนต์เลยเพราะว่าพระมหาภัยวันนี่ประเรียนธรรมเก้าประโยคนะฮะ
ยังเป็นพระหนุ่มอยู่เลยนิมนต์พระมหาภัยวันท่าน
ช่วยเทศหน่อยเทศเอาหลักธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้เนี่ย
เทศสอนแม่ของพี่สันติเขาหน่อยเทศสอนน้องสาวของคุณสันติเขาสักที
พระมหาภัยวันก็เทศมาเทศไปพระมหาภัยวัน
แม่สั่งพระมหาภัยวันก้มกราบ เพราะว่าพระมหาภัยวันอ๋อ
นี่แค่พระไลฟ์เก่งแต่แม่เนี่ยเป็นเทพชั้นสูง
ดังนั้นคุณยังไม่บรรลุอะไรเลยแม่อรหันต์แล้ว
บังคับพระมหาภัยวันช่วยกราบด้วยถือว่าเป็นการให้เกียรติเทพ
พระมหาภัยวันเนี่ยแทบจะกุมขมับเลยประเรียนธรรมเก้าประโยคเผาทิ้งไปได้เลยฮะ
เอาไม่อยู่จะขุดคำสอนเทศนามาประการใด
พระมหาภัยวันเอาไม่อยู่กับเหตุการณ์นี้เดี๋ยวมีบรรยากาศด้วยเชิญ
เขาก็พูดเหมือนเขามั่นใจนั่นแหละว่า เขาถึงถึงถึง
ถึงถึงวันเขาแล้วที่เขาจะต้องที่จะต้องละสัง
เพราะเขากำหนดจิตเขาได้เหมือนตอนนี้เขาเห็นตัวเขาว่าเขาเป็นพระอริยะบุคคลไปแล้ว
เป็นพระอรหันต์ไปแล้วเขาปฏิบัติถึงขั้นที่เขาเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วเขาอ่าแล้ว
และตามแนวพุทธศาสนาหลวงพี่ว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ไม่มีทางเลยฮะไม่มีทางเป็นไปได้เลยอันนี้มันเป็น
มันน่าจะเป็นสัญญาวิปลาสอะแต่ถ้าในหลักการปฏิบัติธรรมนะฮะ
เป็นสัญญาวิปลาสเป็นวิปัสสนูปกิเลส
เวลาปฏิบัติไปแล้วก็หลงไปเลยอย่างเงี้ย
เราก็เต็มที่แล้วแต่เมื่อ เราได้มาสัมผัสตรงนี้แล้ว
ตัวของลูกชายเองตัวของลูกสาวเขาเองเนี่ย
ไม่อยากจะอยู่เราก็ไม่บังคับเขา
ก็ไอ้ตอนเมื่อเช้าเราก็อธิบายให้ลูกชายฟังว่า
สิ่งที่เรารับแม่มาเนี่ย เพื่อให้รู้ว่าวันที่สามสิบเนี่ย

สิ่งที่โดนสั่งสอนมันเป็นแนวคิดที่ผิด
อย่างที่หลวงพี่ท่านสอนมาเมื่อกี้ใช่ไหมแต่เมื่อสิ่งที่เราเสนอไป
พอมาถึงเวลาลูกเขาไม่รับ เราก็ช่วยได้ที่เราช่วยได้ จะให้อยู่บ้านหมอปลาจะได้มีคนช่วยดูแลนะฮะแต่เมื่อแม่ขู่ขู่ลูกชายว่าไม่ไม่ยอมจะอยู่ที่บ้านหมอ
ก็จำเป็นต้องพากลับไปที่บ้านของลูกชายที่จังหวัดสมุทรสาครแทนฮะพากลับไปแล้วนะจากบ้านหมอปลาไม่อยู่กลับไปที่สมุทรสาครคุณ สันติบอกเดี๋ยวติดกล้องวงจรปิดดูพฤติกรรมของแม่กับน้องสาวเพื่อดูแลว่าสามสิบ ตุลาคม จะไม่มีใครละสังขารคุณแม่จะไม่ละสังขารไปฮะจบภารกิจในการพาคุณแม่ออกมาจากบ้านของตัวเองไดค่ะ พรุ่งนี้ ค่ะ้นะครับ
ส่วนสำนักสงฆ์ซำป่าหันที่อุดรธานีที่อุดรธานี
ก็ไปเจอกับเจ้าสำนักสงฆ์พระอาจารย์สุนิตอินทคุตโต
เจ้าสำนักสงฆ์ท่านบอกว่าไอ้โรงเมื่อสักครู่นี้
โลงที่วางอยู่เนี่ยเป็นของโยมณัฐพรเขาซื้อเองเขาคิดเองเออเองซื้อ เอง ก็เหมือนกับคุยกันอะเทศนาธรรมคุยกันสนทนาธรรมกันไปว่าจะละ สังขารกันแล้วเราเราคือคุณณัฐพรอยากจะละสังขารสามอ๋อจะละสังขารในโลงนี้เหรอคะ ครับ
แล้วแต่เลยแล้วก็เลยมีการซื้อลงไว้แบบนี้แต่ที่มันตกใจไปมากกว่านั้นคือ
คุณนัชพรมีการทำเขาเรียกว่าอะไรนะประกันชีวิต
มีการทำประกันชีวิตและโอนผลประโยชน์ผู้รับผลประโยชน์ปกติควรจะเป็นลูก
แต่กรณีคุณนัทพรผู้รับผลประโยชน์กลับเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ฮะ
คนก็เลยงงไงว่าอ้าวเฮ้ยถ้ากลับสามสิบสมมุติถ้าเขาตาย
เงินสมบัติทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นของท่านเหรอ
และสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนอกจากฝ่ายปกครองไปแล้ว
ฝ่ายปกครองแล้วก็จะมีสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีก็ไปด้วย
จับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดฮะ ยังจับตาอยู่อีกเหรอ ค่ะ
และหลักธรรมคำสอนที่มันบิดบิดเบี้ยวแบบนี้
ยังไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ในพื้นที่ของอุดรธานีฮะ